ไปดูน้ำใจของชาวสวนที่จังหวัดชุมพรนะคะ ได้ตัดลองกองถึงเกือบ สี่ ตัน

เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับคนที่มาร่วมแสดงความอาลัยให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายชาญเสมสวัสดิ์นายอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
นางสุจิตราอุสิตนายกอบตนาศักดิ์
และนายราเนทองมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบแปด
พร้อมด้วยชาวสวนผลไม้ที่ตำบลนาศักดิ์
ช่วยกันตัดผลลองกองจากสวนใส่ตระก้า
และขนไปรวมกันไว้ที่สาราอเนกประสงค์ของอบตนาศักดิ์
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ชาวบ้านร่วมกันคัดแยก
และบรรจุใส่กล่องจำนวนสามร้อยห้าสิบกล่อง

รอขนส่งเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
มอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
นำไปแจกให้กับประสบกรณิกรที่เดินทางไปแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะเดียวกันที่วิทยาลัยการอาชีพหลังสวน
นายสุทนราชเดิมผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหลังสวน
นำคณะครูและผู้ปกครองร่วมกันลงนามแสดงความอาลัย
ต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์และร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาเก้านาที
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย
ส่วนเครือข่ายเยาวชนองค์กรงดเหล้าจังหวัดชุมพร
ร่วมกันทำริบบิ้นสีดำและเข็มกลัดจำนวน สามพัน ชิ้น
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วย